ซึ่งวันนี้นะครับเรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายที่นะครับคุณผู้ชมครับ
สุพรรณบุรีมีนักเรียนหญิงสองคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านสี่แยกแล้วพุ่งชนด้านข้างของรถบรรทุกสิบล้ออย่างจัง
ทำให้บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับโดยคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถบรรทุกสิบล้อขับผ่านสี่
ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายรอบเมืองอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากห้างบิ๊กซี ห้าร้อย เมตร
พบศพนายวีรศักดิ์สมสะอาดอายุสิบหกปี
นักศึกษาปวชสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งอยู่เกาะกลางถนน
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งหักศอก

หลังจากผู้ตายกินข้าวกับเพื่อนได้แยกย้ายกันกลับหอพัก
ว่าผู้ตายอาจจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
เมื่อมาถึงช่วงทางโค้งจึงเสียหลักล้ม
ร่างกระเด็นไปกระแทกกับทางเท้าเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดกาลสินเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตชายคนหนึ่ง

นอนอยู่กลางถนนจุดกลับรถหน้าบ้านหนองบัวหน่วย
ถนนสายยางตลาดเชียงยืนตำบลคลองขามอำเภอยางตลาด
และยังพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน

ที่เกิดเหตุยังพบรถสามล้อเครื่องสภาพถูกชนท้าย

สภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหายเช่นกัน
โดยก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับมาจากอำเภอยางตลาด

เลี้ยวตัดหน้าเพื่อจะกลับรถอย่างกระทันหัน

ทางหลวงหมายเลข สิบสอง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะนิสันสีน้ำเงิน
ชนกับรถเก๋งฟอร์ดโฟกัสสีขาว
ด้านหน้าพังยับเยินมีผู้บาดเจ็บ หก คน
ใกล้กันพบรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแม่สอด

ซึ่งภายในรถมีผู้ป่วยอยู่หนึ่งคน
และเจ้าหน้าที่พยาบาลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกห้าคน
ผู้ภัยรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

ที่รับผู้ป่วยหนักจากบ้านหนองบัวและรถเก๋ง
กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายหลักตรงแยกไฟแดง
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะขับมาทางตรงด้วยความเร็ว

ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าได้รับสัญญาณไฟเขียว
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ขณะที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ก็มีอุบัติเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
ทำให้สูญเสียชีวิตแม่ลูกสองคนนะครับ
จากอุบัติเหตุที่กระเด็นตกลงมาจากรถพ่วง
ที่มีอุบัติเหตุบนสะพานนะครับ

เป็นอุบัติเหตุรถพ่วงเสียหลักชนกับขอบทาง
มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานภูมิพลหนึ่ง
เชื่อมระหว่างเขตยานวากรุงเทพ
กับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ

อีกคนนึงเป็นเด็กหญิงอายุสองขวบนะฮะ

จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าช่วงเกิดเหตุรถพ่วง
เกิดยางแตกแล้วก็เกิดการพลิกคว่ำ

ทำให้แม่กับลูกทั้งสองคนเสียที่เสียชีวิต
เด็นออกมาจากห้องโดยสารของรถพ่วงนะครับ
แล้วก็ตกลงไปข้างล่างร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจสพพระประแดง
กำลังสอบสวนคนขับที่เป็นพ่อนะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่รู้ว่าลูกกับเมีย

จนขณะนี้ยังไม่สามารถให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ได้
ส่วนตัวเลขเจ็ดวันระวังอันตรายนะครับ
ที่เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
ได้รายงานผลการเฝ้าระวังในวันแรกนะครับ

พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่ร้อยยี่สิบ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพ และผู้บาดเจ็บอีก สี่ร้อยสามสิบสอง รายจากทั่วประเทศ
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นเมาแล้วขับ
และขับรถเร็วส่วนรถจักรยานยนต์
ยังครองแชมป์ยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
โดยส่วนใหญ่นะครับเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายหลักรองลงมา
เป็นถนนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลและหมู่บ้าน
จังหวัดเชียงรายและรัชบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสูงสุดนะครับ
ขณะที่จังหวัดขอนแก่นและลบบุรี
เป็นจังหวัดที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
ขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมวันแรกของการเฝ้าระวังนะครับ
มีผู้ทำผิดลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ทั้งหมด หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ดำเนินคดี สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ราย
เจ้าหน้าที่ต้องเก็บรักษารถก็คือยึดรถไว้ณขณะนี้ แปดสิบแปด คัน
และยึดใบขับขี่ไว้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนครับ